แน่นอนว่าเรายังคงเกาะติดข่าวใหญ่ในช่วงเวลานี้นะครับ
เรื่องของลัลลาเบลพริตตี้สาวนะฮะ
นี่ไม่ใช่เรื่องที่เพียงแค่ว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งที่ทำงานพริตตี้

แต่นี่คือคดีปริศนาฆาตกรรมว่าจะมีใครที่ทำอะไร

มันมีเรื่องราวของภัยสังคมหรือว่าคนที่ฉวยโอกาส
เป็นเรื่องของภัยที่อยู่เบื้องหลังที่จะต้องระวังแล้วก็ตีแผ่ออกมาหรือไม่
ก็มีหลักฐานเพิ่มเติมมากขึ้นเรื่อยต่อเนื่องตามลำดับนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตั้งแต่วันที่สิบหกต่อเนื่องวันที่สิบเจ็ดกันยายน
ณวันนี้สิ่งที่คืบหน้าเพิ่มเติมก็คือเรื่องของช่วงเวลาการเสียชีวิตของลาลาเบล
หลังจากที่เมื่อวานนี้ได้มีผลการชนะสูตรเบื้องต้นออกมา
บอกว่าสาเหตุการเสียชีวิตเบื้องต้นก็คือการดื่มสุรามากจนเกินไป
เพราะว่าพบปริมาณแอลกอฮอลสูงถึงสี่ร้อยสิบแปดมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์
อันนี้เป็นหนึ่งอย่างที่ต้องตามหาก็คือสาเหตุการตาย
สิ่งที่สองที่ต้องตามก็คือช่วงเวลาการตายเสียชีวิตในช่วงเวลาไหน
เพราะว่าแต่ละช่วงเวลามีนัยสำคัญในการดำเนินคดีทางกฎหมาย
ตอนแรกวันนี้บอกว่านาฬิกาสมาร์ทวอชที่ลาลาเบลใส่
สามารถตรวจวัดได้ว่าลาลาเบลหัวใจหยุดเต้นช่วงเวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาของวันที่ สิบหก กันยายน ครับ
แต่ว่าจากการให้ข้อมูลเพิ่มเติมจากทางตำรวจนะคะ
ตำรวจบอกว่าช่วงเวลามันค่อนข้างกว้างก็คือบ่ายสามโมงถึงหนึ่งทุ่ม
คือถ้าฟังจากตำรวจแล้วเนี่ยตัวสมาร์ทวอชที่ระบุสิบเจ็ดนาฬิกา
อันนี้ยังไม่มีรายงานข่าวที่เป็นการแถลงอย่างเป็นทางการนะ
ยังเป็นแค่รายงานข่าวที่ออกมาเท่านั้นก็ยังไม่มีใครยืนยัน
ที่ตำรวจแถลงเนี่ยเป็นลักษณะของผลชนะสูตรเบื้องต้น
ใช่ค่ะยังต้องมีการชนะสูตรขั้นสูงต่อเนื่องตามลำดับนะคะ
เป็นช่วงเวลากว้างว่าน่าจะเป็นช่วงเวลาประมาณนี้ที่ลาลาเบลเสียชีวิต
ซึ่งมันก็ต้องไปขยายผลต่อนะครับเดี๋ยวเราจะทำเป็นแบบ ไทม์ไลน์ช่วงเวลาเลยว่า
ถ้าเป็นเวลานี้เวลานี้เวลานี้ ในช่วงนั้นลัลลาเบลอยู่กับใครที่ไหนอย่างไร
ค่ะ นะครับท่านผู้ชมครับ เอาอย่างเป็นทางการก่อนนะครับ
ความคืบหน้าคดีวันนี้แบบเป็นทางการคดีการเสียชีวิตของนางสาวทิติมานรพันธ์พิพัฒน์
หรือว่าเบลหรือชื่อในวงการพริตตี้ก็คือลาลาเบลพริตตี้สาววัยยี่สิบห้าปี
อย่างที่ท่านทราบติดตามข่าวสารมาตลอด
จันทร์ที่สิบหกกันยายนรับงานไปเอ็นเตอร์เทน
ดื่มเหล้ากินเหล้าชงเหล้าที่บ้านหลังหนึ่งที่จัดปาร์ตี้ย่านบางบัวทอง
แล้วเย็นเย็นก็ถูกพริตตี้หนุ่มชื่อว่านายน้ำอุ่นนายรัช
พาขึ้นรถกลับไปที่คอนโดมิเนียมของตัวเองแถวตลาดพลู
ก่อนจะพบเป็นศพอยู่ที่โซฟาล็อบบี้ของคอนโด
วันนี้พลโนตรีสำริดตรงเตาผู้บังคับการตำรวจนครบาลแปด
เปิดเผยความคืบหน้าคดีนะครับบอกว่า ตกลงช่วงเวลาการเสียชีวิตของลัลลาเบล
รายงานจากแพทย์ที่ส่งมายังตำรวจ ระบุว่าการตายนั้นเป็นช่วงเวลาคาบเกี่ยว
ระหว่างเวลา สิบห้านาฬิกาถึง สิบเก้านาฬิกาของวันจันทร์ที่ สิบหก กันยายน
ที่เธอไปรับงานที่บ้านบางบัวทอง โอ้โหแต่ถ้าดูช่วงเวลานี้เนี่ย
เธอก็ไปอยู่สองสามจุดนะ ตามภาพจากกล้องวงจรปิดที่มีเป็นหลักฐานด้วยนะครับ ใช่ค่ะ
เดี๋ยวไล่เรียงให้นะครับ ทีนี้พอได้ช่วงเวลามาแบบนี้นะครับ
ตำรวจบอกว่าตำรวจก็ต้องไปสอบปากคำพยานแวดล้อม
เพื่อระบุห่วงเวลาที่ชัดเจนว่าลัลลาเบลจะเสียชีวิตเวลาใดกันแน่
เพื่อนำไปประกอบการพิจารณาออกหมายจับบุคคลที่เกี่ยวข้องที่ทำให้เธอเสียชีวิต
ซึ่งปกติจะใส่ติดตัวไว้ตลอดนะครับ ที่มีรายงานข่าวมาว่าพบว่าไปตรวจสอบแล้ว
แล้วชีพจรหยุดเต้นเวลาสิบเจ็ดนาฬิกา เรื่องนี้ตำรวจบอกว่าตำรวจยังไม่ได้รับผลตรวจสอบ
อย่างเป็นทางการจากทางกองบังคับการปราบรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาทยากรรมทางเทคโนโลยีหรือปอทนะฮะ
เพราะว่าทางตำรวจ ท้องที่ที่เขาดูแลพื้นที่คดีพบศพเนี่ยเขาส่งไปให้ปอทช่วยตรวจสอบ
เดี๋ยวถ้าได้ผลมาก็จะเอามายืนยันกับทางแพทย์ผู้เชี่ยวชาญอีกครั้งหนึ่งว่า
ผลของนาฬิกาสมาร์ทวอชเนี่ยมันจะมีความแม่นยำที่ใช้เป็นหลักฐานทางการแพทย์ได้หรือไม่
ระหว่างนี้ตำรวจจะสอบปากคำพยานเพิ่มอีก สองถึงสาม ปากนะครับเพื่อหาห้วงเวลาการตายที่ชัดเจน
เพราะหากลาลาเบลเสียชีวิต ในช่วงเวลา สิบห้านาฬิกาถึง สิบเก้านาฬิกาจะเป็นเวลาใดเวลาหนึ่งเนี่ยนะครับ
ผู้บังคับการตำรวจนครบาลแปดบอกว่าแบบนี้ครับ ถ้าเป็นช่วงเวลา สิบห้านาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกา
ตามหลักฐานที่ปรากฏก็คือลาลาเบลยังอยู่ที่บ้านที่จัดงานปาร์ตี้ในหมู่บ้านแห่งหนึ่งที่บางบัวทองนนทบุรี ค่ะ
ถ้าเสียชีวิตช่วงเวลานี้นะครับเท่ากับว่าคดีจะอยู่ที่ท้องที่สพบางบัวทองจังหวัดนนทบุรี
แต่ถ้าลาลาเบลไปเสียชีวิตในช่วงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกาเศษ
ตรงนี้จากหลักฐานที่ปรากฏจะพบว่าลาลาเบล อยู่บนรถของนายน้ำอุ่น ที่เขาพาออกจากบ้านย่านบางบัวทองไปที่คอนโดของตัวเอง
ตลาดพลู ซึ่งรถมันก็จะวิ่งผ่านหลายจุดด้วยกันนะครับก็ต้องไปดูว่า ตกลงแล้วคดีท้องที่มันจะอยู่กับใคร
หากลัลลาเบลเสียชีวิตในห่วงเวลา สิบแปดนาฬิกาถึง สิบเก้านาฬิกา
แน่นอนว่าช่วงนี้อยู่ที่คอนโดมิเนียมของนายน้ำอุ่นแล้ว
ก็จะเป็นท้องที่สนบุคโลตามที่ทำคดีอยู่ในปัจจุบัน
เพราะว่าพบศพช่วงเที่ยงคืนกว่าตีหนึ่งอะไรพวกนี้นะฮะ
ก็อยู่ในท้องที่สอนอบุคโลนะครับดังนั้นตำรวจต้องไปหาช่วงเวลาการตายที่ชัดเจนก่อนนะครับ
ว่าตกลงแล้วจะเป็นตอนไหนกันแน่ ผู้บังคับการตำรวจนครบาลแปดยอมรับว่าตอนนี้ตำรวจมีเค้าโครง
ช่วงเวลาการเสียชีวิตของลาลาเบลแล้ว รอเพียงข้อมูลจากพยานสนับสนุนเพิ่มเติม
ทำให้พนักงานสอบสวนยังไม่สามารถขออนุมัติศาลออกหมายจับผู้ต้อง ผู้ต้องสงสัยหรือว่าผู้ต้องหาได้
โดยจะเร่งรัด คดีให้เร็วที่สุดนะครับขณะเดียวกันเมื่อวานนี้ตำรวจได้สอบปากคำนายน้ำอุ่นไปแล้วนะครับ
มีพ่อกับแม่มารับฟังด้วยนะฮะซึ่งนายน้ำอุ่นยังยืนยันเหมือนเดิมนะครับ
คือตำรวจพอรู้ว่ามีช่วงเวลาระหว่างเนี้ยที่ลาลาเบลเสียชีวิตที่แพทย์เขาแจ้งมาเนี่ย
น่าจะเป็นช่วงสิบห้านาฬิกาถึงสิบเก้านาฬิกาสิบหกกันยายนเนี่ยก็ไปสอบปากคำนายน้ำอุ่นเลย
ซึ่งน้ำอุ่นยังยืนยันเหมือนเดิมว่าตลอดเวลาที่เขาอยู่กับลัลลาเบลเนี่ย เขาไม่รู้เลยว่าลัลลาเบลเสียชีวิตแล้ว

คือต้องมี คือต้องมีพยานสนับสนุนได้ว่าเขาน่าจะเสียชีวิตช่วงไหน
เพราะว่าถ้าเสียชีวิตเนี่ย สิบห้านาฬิกาเนี่ย พี่น้องสื่อทุกคนทราบว่าเขาอยู่บางบัวทอง สิบเจ็ดนาฬิกาเขาขึ้นรถ
ออกจากมาบุญครอง สิบเจ็ด
ถึงสิบแปดเขาอยู่ระหว่างทาง
ถึงสิบเก้าเขาอยู่ในห้อง
นี่แหละเป็นเรื่องที่เราพินาในช่วงนี้
เขายังมีความรู้สึกว่าที่เขาปฏิบัติอยู่เนี่ยก็เขาคิดว่าเขาไม่ตาย
แสดงว่าเขายังยืนยันอยู่ว่าเขาก็บริสุทธิ์ใจ ไม่ทราบ
ไม่ไม่ทราบเพราะว่าเขาสามารถที่จะ พูดยังไงก่อนก็ได้
ส่วนเรื่องการตรวจพบ เคตามีนหรือว่าสารกระตุ้นกล้ามเนื้อในปัสสาวะของในน้ำอุ่นเนี่ยนะครับ
ตามที่มีกระแสข่าวมาก่อนหน้านี้
พลโนตรีสมฤทธิ์บอกว่าผลการตรวจสอบเบื้องต้นเนี่ยตรวจแล้วนะครับ
ไม่พบสารเสพติดแล้วก็สารกล้ามเนื้อในปัสสาวะของนายน้ำอุ่นนะครับ
แต่ว่าเดี๋ยวต้องรอผลอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งก่อน
ค่ะทีนี้ค่ะก็ถือว่าหลักฐานต่างก็ตีวงแคบมากยิ่งขึ้นเรื่อยนะคะ
ทั้งเรื่องของสาเหตุการเสียชีวิตและช่วงเวลาการเสียชีวิตของลาลาเบล
ตอนนี้เนี่ยก็มีกระแสข่าวออกมาค่อนข้างเยอะว่าคาดว่าตำรวจจะมีการออกหมายจับสี่ข้อหา
สำหรับคนที่ตกเป็นผู้ต้องหาแต่ตอนนี้ยังนะคะคาดว่าจะมีการออกหมายจับเร็วนี้
เดี๋ยวเล่าให้ฟังว่าสี่ข้อหาที่มีการคาดการณ์มีข้อหาอะไรบ้าง
แต่เราจะมาไล่เรียงช่วงเวลาการคุยแชทของลาลาเบลและน้ำอุ่น
รวมถึงหลักฐานจากกล้องวงจรปิดตั้งแต่วันเกิดเหตุเลยก็คือสิบหกกันยายนนะคะ เริ่มตั้งแต่เช้าเลยค่ะเก้าโมงครึ่ง ลาลาเบลแชทบอกเพื่อนว่าจะไปทำงานเลิกงานห้าโมงเย็น ครับ อืม
อันนี้คือแชทแรกของวันที่สิบหกกันยายนต่อมาก็คือช่วงเวลาเที่ยงสี่สิบสองนาที
แชทบอกเพื่อนว่าถึงงานแล้วดื่มเหล้าตั้งแต่เที่ยงค่ะ
สรุปก็ไม่ได้จัดงานวันเกิดเหมือนเดิมทำงาน
บ่ายสองโมงสิบนาที ลาลาเบลแชทบอกเพื่อนว่า
เมามากข้อความก็บอกว่ายังเมาเหล้าสองขวดแล้ว
กินเหล้าอย่างเดียวแฟนพี่เขามาแต่กินหนักมาก
พังถ้าเมาแล้วมารับด้วย
แต่มีแฟนพวกพี่เขามาหมดเลยจะพักยังไงก็คือคุยกับเพื่อนนะคะ
อันนี้คือ แชทของลาลาเบลที่เป็นลักษณะของการคุยกับเพื่อนเป็นแชทสุดท้าย
โมงเย็นสี่สิบแปดนาที ทีนี้เป็นในส่วนของน้ำอุ่นค่ะ
น้ำอุ่นโพสต์คลิปคลิปนี้ เป็นภาพของลาลาเบล หมดสติ
ลักษณะคล้ายกับ น้ำลายฟูมปาก
แล้วก็คุยในกลุ่มไลน์ของน้ำอุ่น
ลาลาเบลใส่เบื้องต้นชีพจรหยุดเต้นก็คือห้าโมงเย็นนะคะ
อันนี้เป็นการรายงานข่าวเบื้องต้นนะคะ
ไม่ใช่อุปกรณ์หรือว่าเครื่องมือทางการแพทย์
ดังนั้นไม่มั่นใจว่าจะแม่นยำขนาดไหน
แต่ก็มีรายงานข่าวเบื้องต้นว่าห้าโมงเย็นนี่แหละ

ขอสักบ่ายสามถึงทุ่มหนึ่งอะ
เดี๋ยวลองดูว่าช่วงเวลาไหนกันแน่ที่เสียชีวิตนะคะ

แชทไปถามลาลาเบลว่ากลับหรือยัง
เป็นยังไงบ้างเลิกงานหรือยัง
โมงเย็นสี่นาทีลาลาเบลไม่ตอบเพื่อนแล้วนะคะ

ไม่ตอบเลยไม่อ่านไม่ตอบ
โมงเย็นสิบสามนาที
ทีนี้ค่ะเป็นภาพนี้แล้ว
เป็นภาพจากกล้องวงจรปิด
ที่บ้านที่จัดงานปาร์ตี้ย่านบางบัวทอง
น้ำอุ่นอุ้มลาลาเบลมาขึ้นรถ

เจ้าของบ้านที่จัดงานปาร์ตี้บอกว่า
คนอื่นที่เห็นในภาพจากกล้องวงจรปิด

มาที่บ้านจะมาเอากุญแจในบ้านพอดี

น้ำอุ่นบอกคนนี้ว่าแฟนเมา
คนนี้ก็เลยช่วยถือรองเท้าเดินไปส่งด้วย
ไปส่งที่รถของน้ำอุ่นตามภาพนี้นะคะ

ลาลาเบลหมดสติอยู่ในรถเป็นภาพนี้

ศีรษะอยู่ตรงเบาะคือนิ่งแล้ว

ลาลาเบลปากเขียวคล้ำปากเป็นสีม่วงอะค่ะ
นี่คือห้าโมงเย็นห้าสิบหกนาทีนะคะ
ก็ไม่แน่ใจว่าณตอนนั้น
ลาลาเบลยังมีชีวิตอยู่หรือไม่
โมงเย็นห้าสิบแปดนาทีค่ะ
น้ำอุ่นแชทบอกเพื่อนว่า

หลังจากนั้นนะคะช่วงหกโมงเย็นยี่สิบสามนาที
ตามเวลาในกล้องวงจรปิดที่คอนโดมิเนียม

เป็นภาพน้ำอุ่นอุ้มลาลาเบล

หมดสติอยู่นะคะคือลาลาเบลนิ่ง

ซึ่งตอนที่มาลากตัวไปอีกทีนึงเนี่ย
ตรงนี้รู้สึกเหมือนจะมี
น้ำอะไรนองอยู่ตรงปากประตู
คนก็จับ เป็นปัสสาวะราดอะไรยังไงหรือเปล่า ว่าเป็นปัสสาวะ
ซึ่งพวกนี้มันจะบ่งชี้หมดว่าตกลงแล้ว

ใช่แต่น้ำอุ่นอ้างว่าลาลาเบลปัสสาวราชในลิฟต์
ครับ สิบเก้านาฬิกายี่สิบเจ็ดนาทีน้ำอุ่น
พูดถึงเหตุการณ์ก่อนหน้านี้ว่า

อันนี้คือคุยกับเพื่อนนะ
หลังจากนั้นนะคะน้ำอุ่นลากร่างลาลาเบลเข้าห้องพัก
กล้องวงจรปิดไม่ได้ระบุเวลา
ก็คือเหมือนกับน่าจะดึกแล้วอะ
ก็ไล่เรียงไปตามลำดับเนี่ยนะคะ
คือที่เราไล่เรียงแบบนี้คืออยากจะให้คุณผู้ชมได้ช่วยกันดู
ว่าช่วงเวลาการเสียชีวิตของลาลาเบลที่ตำรวจบอกว่า
อาจจะเป็นตั้งแต่บ่ายสามโมงถึงหนึ่งทุ่มเนี่ย

ยังไม่สามารถระบุได้ว่าเวลาไหนกันแน่ที่ลาลาเบลเสียชีวิต

ช่วงกำลังจะนำลาลาเบลเข้าห้องเนี่ย
ถ้าตามที่แพทย์เขาระบุมานะทุ่มครึ่งแล้ว
ก็จะเกินเวลาแล้ว นะ ค่ะ

หลังจากนั้นนายน้ำอุ่นก็จะหายจากการติดต่อกับเพื่อนในกลุ่มแชทไลน์ไปเลยนะ
ซึ่งทางเจ้าของปาร์ตี้เจ้าของบ้านที่บางบัวทองบอกว่า
พอมีญาติญาติมีเพื่อนเพื่อนของลาลาเบลมาตามหาเขาก็พยายามติดต่อในน้ำอุ่นนะ ค่ะ
ก็ติดต่อไม่ได้จนนู่นกลางดึกถึงติดต่อได้
เข้าสู่วันที่สิบเจ็ดกันยายนวันอังคารแล้ว
คือมันเที่ยงคืนกว่าจะตีหนึ่งแล้ว
เที่ยงคืนห้าสิบสี่นาทีเนี่ยนะครับเข้าสู่วันอังคารที่สิบเจ็ดกันยายนนะครับ
น้ำอุ่นได้แชทข้อความในกลุ่มไลน์อีกครั้งหนึ่งบอกเพื่อนบอกว่า
ปลุกไม่ตื่น เหลือเอาน้ำสาด คงหมายถึงลาลาเบล
เพราะว่าตอนนั้นเพื่อนเขาเริ่มมาตามหาแล้วไง
แต่ว่านายน้ำอุ่นบอกกับคนในกลุ่มแชทว่าปลุกไม่ตื่นเหลือเอาน้ำสาด
จากนั้นหนึ่งนาฬิกาสามสิบเก้านาทีนะครับทิ้งเวลาไปเกือบ ครึ่งชั่วโมงเนี่ยนะครับ
ภาพจากกล้องวงจรปิดในลิฟต์ของคอนโดในน้ำอุ่นก็จะเห็นภาพในน้ำอุ่น
อุ้มร่างลาลาเบล ลงมาที่โซฟาที่ล็อบบี้คอนโดนะฮะ
ตามที่คนในแชทก็บอกว่าให้เอาไปส่งให้เพื่อนเขาซะ
เนี่ยนายน้ำอุ่นก็พยายามรีบพาลงมาก็สภาพก็จะเป็นเหมือนกับช่วงเวลาที่พามาตั้งแต่
เย็นเมื่อวานนี้เลยคือลาลาเบลก็ยังไม่รู้สึกตัวอะไรเลย
นะครับนี่ฮะแล้วหนึ่งนาฬิกาสี่สิบเอ็ดนาที
โดยส่งให้กับเพื่อนในกลุ่มแชทดูเหมือนเดิม
เหมือนกับประมาณจะบอกว่าเอามาส่งให้เพื่อนเขาแล้วนะ
เพื่อนเขารับตัวไปแล้วแต่ตัวเองเนี่ยไปเลย
ถ่ายภาพลาลาเบลเสร็จก็กลับขึ้นคอนโดไปเลย ค่ะ
เพื่อนเขามาพบก็สภาพตัวแข็งเสียชีวิต
เขาก็แจ้งตำรวจนะฮะตำรวจก็มา ค้นห้องในน้ำอุ่นอีกทีหนึ่งตอนตีสี่
แล้วก็คุมตัวไปสอบปากคำส่วนแพทย์เนี่ยได้รับลาลาเบล
แล้วก็ได้ตรวจพิสูจน์เหมือนกับรับศพครั้งแรกเนี่ยคือตีสาม นะครับของคืนวันนั้นนะครับ
นี่แหละท่านผู้ชมครับ ก็ต้องไปหาต่อนะฮะ
สำหรับตำรวจว่าตกลงแล้วช่วงเวลาที่เธอเสียชีวิตคือกี่โมงกันแน่นะครับ
จากผลจากแพทย์ที่ระบุช่วงเวลามาว่าประมาณบ่ายสามถึงทุ่มหนึ่งของวันจันทร์ที่สิบหกกันยายน
ตำรวจสนบุคโลส่งให้ตำรวจปอทช่วยตรวจสอบนะครับ
ท่านผู้บังคับการตำรวจนครบานแปดบอกว่ายังไม่ได้รับผลมานะ
เพราะว่ามันจะช่วยบันทึกค่าสถิติต่างในตัวของคนสวมใส่ได้อย่างแม่นยำมาก
มีอัตราการเต้นของหัวใจปริมาณการเดินการวิ่งแคลอรี่อะไรต่างเนี่ยนะฮะ
คือถ้าดูช่วงเวลานี้ที่มาถึงคอนโดมิเนียมของในน้ำอุ่นเนี่ย
เท่ากับว่าเธอยังใส่นาฬิกาอยู่อืมสิบเจ็ดนาฬิกาที่เพื่อนแชทมาหาแล้วน้ำอ่า
หรือว่าแบตเตอรี่หมดหรืออะไรยังไงเนี่ยอันนี้มันก็ต้องไปดูอีกนะ
แต่ถ้าถอดไปก็ไม่น่าใช่ค่ะเพราะตอนมาคอนโดเธอก็ยังใส่อยู่
แล้วก็คนในโลกโซเชียลที่มีการตั้งข้อสังเกตก็บอกว่า
ดังนั้นประสิทธิภาพน่าจะยังดีอยู่มากก็ค่อนข้างน่าจะเสถียรสามารถตรวจวัดได้
ชีพจรของลาลาเบลหยุดเต้นช่วงเวลาไหน
นั่นเท่ากับว่าจะมีอย่างเดียวนะถ้าไม่ใช่เธอหัวใจหยุดเต้นจริงนะ
แบตเตอรี่หมดอืมเพราะไม่ได้ถูกถอดไปเนี่ย
เพราะถ้าถูกถอดไปแล้วคนไม่ได้สวมใส่มันก็ไม่รู้จะจับอะไรใช่ไหม
นาฬิกามันต้องจับจากอัตราการเคลื่อนไหวของร่างกายของคนใช่ไหม
ทีนี้มันก็ไม่รู้ไงว่าตกลงแล้วผลจริงแล้วจะเป็นยังไงนะครับ
ล่าสุดนะครับทุกผู้ชมครับ นี่คือสมาร์ทวอชนะฮะเผื่อท่านที่ จะ สนใจซื้อมาใส่บ้าง
แต่ว่าช่วงสุดท้ายเนี่ยตอนที่ลาลาเบลถูกน้ำอุ่นอุ้มไปวางไว้ที่โซฟาล็อบบี้ของคอนโดมิเนียม
แล้วก็ทีมข่าวของเราไปคุยกับเพื่อนของลาลาเบลที่ไปรับตัวออกมา
เขาบอกว่านาฬิกาสมาร์ทวอชของลาลาเบลอยู่ในกระเป๋า
ไม่ได้ใส่อยู่นะตอนนั้นอยู่ในกระเป๋าแล้วก็วางอยู่ข้างตัวตอนลาลาเบลอยู่บนโซฟา
แต่ภาพที่น้ำอุ่นวางเธอทิ้งไว้ตรงกำแพงคอนโด ภาพเมื่อสักครู่นี้จะเห็นว่ายังใส่อยู่
ใช่อันนี้ยังใส่เห็นไหมแต่ตอนที่วางบนโซฟาไม่ได้ใส่แล้วไม่รู้ไปถอดตอนไหน
เท่ากับว่าเข้าไปในห้องแล้วไม่รู้ยังไงอะไรยังไงเกิดขึ้นค่ะซึ่งก็มีน้ำอุ่นคนเดียวเท่านั้นแหละ
ใช่ใช่ไหมที่จะรู้ แต่เขาจะบอกข้อมูลกับตำรวจว่ายังไงบ้าง
หรือว่าตำรวจอาจจะรู้แล้วแต่ยังไม่ได้บอก หรือว่าตำรวจบอกว่า รู้แล้ว แต่ยังบอกความจริงไม่ได้
อาจจะต้องบอกอีกอย่างหนึ่งเพราะมันส่งผลต่อรูปคดีทั้งนั้น
อันนี้มันก็เป็นหน้าที่ในการทำงานของตำรวจเขาไง

เชื่อว่าณตอนนี้ตำรวจน่าจะได้ข้อมูลมาเยอะมากแล้ว
ถึงจะสามารถแจ้งข้อหาออกหมายจับจับผู้ต้องหาแล้วก็นำตัวมาดำเนินคดี
เพราะว่าไม่อย่างนั้นจะส่งผลต่อรูปคดีส่งผลต่อการขึ้นศาล
แต่มีรายงานล่าสุดนะครับท่านผู้ชมครับ
ขอย้ำว่าเป็นรายงานนะครับมีรายงานข่าวว่า
พนักงานสอบสวนสนบุคโลได้รวบรวมพยานหลักฐาน
เพื่อนำไปขออนุมัติศาลออกหมายจับ ผู้ต้องหาที่จะเกี่ยวข้องกับการทำให้ลาลาเบลเสียชีวิต
สี่ข้อหาด้วยกันนะครับอ่ายังไม่ระบุว่าจะกี่คนและเป็นใครบ้างนะครับ
แต่มีรายงานว่ามีสี่ข้อหาที่ขอสารนะครับคือหนึ่ง
กระทำการโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย สอง
เคลื่อนย้ายอำพลางศพ สามกักขังนวงเหนียว และข้อหาที่สี่
คือกระทำอนาจารย์ แต่ก็ต้องขึ้นอยู่กับศาลท่านด้วยนะครับว่า
เมื่อตำรวจเมื่อพนักงานสอบสวนมาขอหมายจับ
แล้วพยานหลักฐานต่างจะครบถ้วนเพียงพอตามข้อหาทั้งสี่ข้อหาที่ขอหรือไม่อย่างไร
ยังเป็นรายงานข่าวนะครับที่ออกมาณขณะนี้นะฮะ ณตอนนี้ยังไม่ได้มีการแจ้งข้อหาใคร
ยังไม่ได้มีการออกหมายจับใครนะคะแต่ว่าทีนี้สิ่งที่หลายคนอยากรู้ก็คือ
อยากรู้ว่าจริงแล้วน้ำอุ่นที่ตกเป็นผู้ต้องสงสัย
น้ำอุ่นที่เราเห็นภาพในกล้องวงจรปิดว่าลากลาลาเบลได้ขนาดนั้นเนี่ย
อืมเขาเป็นคนยังไงเหรออ่านิสัยใจคอเขาเป็นยังไง
เขาใช้ชีวิตยังไงทีมข่าวของเราไปคุยกับคนที่ค่อนข้างจะรู้จักน้ำอุ่นเป็นอย่างดี
คือคนที่คลุกคลีอยู่ในวงการพริตตี้อะค่ะ อืม เขาให้ข้อมูลเลยว่าโอ้โหน้ำอุ่นเนี่ยนะ
ถ้าคนในวงการพริตตี้เอ่ยชื่อน้ำอุ่นขึ้นมานะทุกคนแบบเบะปากสายหน้า
เขารู้กันเลยว่านิสัยน้ำอุ่นเนี่ยนะโอ้โหใช้คำนี้
ทีมข่าวของเราไปคุยกับสินแสกรนายนัฐกรวงชวนิตนะคะ
เราส่งคุณภูริพัฒน์บุญนินไปคุยด้วยคือสินแสกรเนี่ย
เหนือจะเป็นสินแสดูดวงนะคะเป็นคนจัดหาเพื่อนกินเพื่อนเที่ยว
ให้กับคนขี้เหงาทั้งหลายเขาเล่าเรื่องราวของน้ำอุ่นนายรัชเดช
วงธบุตรให้ฟังแบบนี้ ว่าน้ำอุ่นเป็นพริตตี้ที่ในอยู่เกรดล่างๆ
กลางไปถึงล่างค่ะเพราะหน้าตาก็ไม่ได้ดีโดดเด่นอะไร
ในวงการพริตตี้คนหน้าตาดีกว่าน้ำอุ่นเยอะแยะ เรทราคาที่รับงาน
น้ำอุ่นก็รับงานในราคาเพียงแค่สามถึงสี่พันบาท น้ำอุ่นเนี่ย
ในวงการพริตตี้บอย เขากล่าวขานกันเป็นอย่างดีว่าเป็นคนที่ชอบให้ร้ายเพื่อนพริตตี้บอยด้วยกัน
เป็นคนภาษาวัยรุ่นจะแบบมั่นหน้า อืม
มั่นใจในตัวเองจนเกินไปมั่นใจในตัวเองแบบผิดผิด แล้วก็อัพตัวเองเป็นโมเดลลิ่ง
ทั้งทั้งที่ตัวเองเป็นพริตตี้บอยแต่อยู่ดีอัพตัวเองเป็นโมเดลลิ่งไปแย่งลูกค้ากับคนอื่นๆ
ลูกค้าของน้ำอุ่นต้องยอมรับว่านอกเหนือจากผู้หญิง มีกลุ่มชายรักชายด้วย ครับ
พริตตี้บอยทุกคนรู้กันดีแต่ไม่มีใครอยากพูดเพราะเป็นเรื่องที่ไม่อยากจะให้สังคมต้องมารับรู้
อย่างตัวน้ำอุ่นเนี่ย เขาเขาบริการลูกค้าแบบไหนพี่เอาเอาตรงๆเลย เอาตรงๆนะครับ
มันจะมีทั้งฝั่งที่โอเคกับน้องและไม่โอเคกับน้อง อืม เอ่อไม่มีใครดีร้อยเปอร์เซ็นต์
ไม่มีใครเลวบริสุทธิ์สำหรับผม ประสิทธิภาพของน้องในการที่น้องทำงานเนี้ย
คนที่ตอบได้มีแค่คนเดียวก็คือลูกค้า โดยรวมลูกค้าจะไม่โอเค
ลูกค้าเขามาเมาให้เราฟังว่ายังไงบ้างที่ผ่านมา อ่าปรึกษาเรียกว่าปรึกษาดีกว่านะ ครับเช่นแบบ
จะจะเจอน้องคนนี้ดีไหมดีเพราะอะไร
ไม่ดีเพราะอะไรแต่ส่วนตัวเจอมาแบบนี้นะเอ่อ
ซึ่งมันมากน้อยนะจริงๆอุ่นรู้คนเดียว
เพื่อที่จะให้ลูกค้าชอบตัวเอง นะครับใส่ใจตัวเองมากขึ้น
คนนี้ไปทำงานด้านนี้ไม่ดีคนนี้เอาใจลูกค้า
คนนู้นคนนี้มีคนติดพันธุ์มีแฟนอะไรอย่างนี้
มันจะมีปากจากปากอุ่นให้ลูกค้าได้ยิน
ลูกค้าก็จะแบบพูดถามกลับมาว่าจริงไหมที่น้องเล่า
ซึ่งเราก็ให้ข้อมูลเท่าที่เรารู้ได้นะครับ
เจตนาในการพูดมันมีเหตุผลในตัวมันเอง
คือคุณต้องการดิวลูกค้าคุณต้องการเป็นตัวเด่นใช่ไหม

กลุ่มชายรักชายกลุ่มผู้ชายผู้หญิงทั่วไปหรือว่ากลุ่มอะไรไงพี่

แล้วก็ส่วนกลุ่มผู้ชายเรารู้กันอยู่แล้วว่ามีหรือเปล่า

ซึ่งผมก็โอเคที่น้องผู้ชายหลายคนไม่ได้ออกมาพูด
นะครับเพราะว่าหนึ่งก็คือตัวน้องที่ออกมาพูดอาจจะเสียหายด้วย
สินแสกรหรือนายนัฐกรคนนี้

เขาถือว่าเป็นขายใหญ่ในวงการเลยนะ
เหนือจากให้ข้อมูลเกี่ยวกับพฤติกรรมของน้ำอุ่นแล้วนะคะ
ก็ให้ข้อมูลเพิ่มเกี่ยวกับบ้านย่านบางบัวทอง
หลังที่เกิดเหตุที่จัดปาร์ตี้เนี่ยค่ะ
บางคนเนี่ยไปซ้ำเป็นสิบสิบครั้งก็มี
บางคนไปแล้วนอนหลับโดนอะไรบ้างก็มี
บ้านหลังนี้เนี่ยคือมันเริ่มมีประเด็นที่น่าสงสัยหลายเรื่องนะคะ
มีประเด็นที่ตั้งข้อสังเกตเอาไว้ก็คือ
สนิทกับเจ้าของบ้านเจ้าของงานปาร์ตี้จนออกนอกหน้า
เป็นไปไม่ได้ที่เจ้าของงานเจ้าของบ้าน
ที่ไม่ได้จ่ายเงินก็คือลักษณะของลาลาเบลกับน้ำอุ่นนะคะ
แต่น้ำอุ่นไปบ้านหลังนี้โดยไม่ได้เสียตังค์ไม่ได้จ่ายตังค์
ซึ่งเจ้าของบ้านคนที่จัดงานปาร์ตี้เป็นคนรวบรวมกันจ่ายเงินให้กับลาลาเบลอะแล้วมันเป็นไปได้เหรอที่จะปล่อยให้ลาลาเบลไป entertain น้ำอุ่นคนเดียวอะ อันนี้คุณณัฐกรตั้งข้อ
ใช่ค่ะ มันน่าจะมีอะไรมากกว่านั้นสิ่งที่เขาสังเกตอะ ถ้าจะบอกว่า เหมือนกับว่าทุกคนพยายามจะโยนเรื่องนี้ไปให้น้ำอุ่นคนเดียว ใช่
เป็นไปได้ยากมาก อันนี้ในวงการผมว่าเป็นไปได้ยากมากที่เราจะเรียกผู้หญิง entertain นะครับแล้วมีพริตตี้บอยคนหนึ่ง
ที่เป็นทั้งพิตตี้บอยและเป็นโมมาร่วมในงาน สนุกเฮฮาปาร์ตี้ตามภาพที่เราเห็น อย่างน้ำอุ่นเขาเป็นแบบนั้น คือมันเป็นไปได้ยากมาก มันต้องมีอะไรที่สนิทกันมากกว่านั้น พี่คิดว่าตัวของน้ำอุ่นรู้จักกับเจ้าของงานรู้จักกับคนจ้างมา
มากๆเพราะว่าไม่มีใครคือเอางี้เราจ้างเด็กมา entertain เรา นะครับเราไม่จำเป็นจะต้องให้เด็กไป entertain คนอื่นที่ไม่
บางครั้งเราได้ยินน้องบางคนเราไม่รู้จักเป็นการส่วนตัว
บอกว่าไปซ้ำที่นี่เป็นสิบสิบครั้ง
นะครับก็มีแต่คนที่เคยไปนอนหลับ
แล้วไปโดนอะไรแบบนี้ก็มี ก็มี ก็มี
ผมก็เลยถามคำถามง่ายว่า
จริงๆคำพูดใครน่าเชื่อถือ มัน

แต่ถ้ามีการพูดถึงที่ไหนในแง่ไม่ดีเพิ่มขึ้นตลอดเวลา
นั่นแปลว่าคุณก็ควรจะระวังเอาไว้เอาไว้ก่อน
นอกจากนี้นะคะก็บอกว่าอยากจะฝากถึงน้ำอุ่นว่าณตอนนี้
ดูจากข้อมูลของเจ้าของบ้าน
ที่ก็บอกว่าไม่รู้ไม่เห็นหลับไปแล้วบ้างอะไรบ้าง
เหมือนกับโยนให้น้ำอุ่นอยู่คนเดียว
เหมือนกับเจ้าของบ้านยังไงก็จะต้องเอาตัวรอด
พริตตี้หรือโมเดลลิ่งก็กลายเป็นคนที่รับกรรม

ออกมาพูดความจริงให้เร็วที่สุดน่าจะดีกว่า

ก็จะเป็นผลดีต่อตัวน้ำอุ่นเองมากยิ่งขึ้นเท่านั้น
ก่อนที่น้ำอุ่นจะไม่มีโอกาสได้พูดอะไรอีกเลย
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแน่นอนทำให้วงการพริตตี้เสื่อมเสีย
แต่ก็ถือเป็นอุทาหรณ์ที่จะต้องระมัดระวัง
ในการเลือกงานในการรับงานด้วย
อันนี้คือข้อมูลจากคนที่อยู่ในวงการพริตตี้
ที่เขาถือว่าเขาอยู่มานานช่ำชองเป็นขาใหญ่นะคะ

ประเด็นเรื่องของแชทหลุดออกมาจากกลุ่มพริตตี้
ที่เคยรับงานปาร์ตี้ที่บ้านหลังนี้
ย่านบางบัวทองบ้านหลังเดียวกันที่เกิดเหตุเนี่ยนะคะ
เขาคุยกันในลักษณะที่ว่าสรุปแบบนี้นะคะตามข้อความนี้เลย
แต่ถูกเจ้าของบ้านบังคับให้กินเหล้าเพียว
ไม่ผสมอะไรเลยเหมือนกับมอมอะค่ะ

แล้วที่เขาคุยกันเนี่ยนะคะเขาให้ข้อมูลในลักษณะที่ว่า
มีพริตตี้ถูกฮิ้วออกประตูหลังบ้าน พาไปห้องข้าง
แต่ยังดีที่พอมีสติโวยวายขอเงินแล้วก็กลับบ้าน
แล้วก็มีการคุยกันในลักษณะที่ว่าบ้านหลังนี้จริงจริงแล้วเขามีห้องลับนะครับ
เรียกว่าห้องเชือดเนี่ยค่ะ
แล้วก็ทิ้งท้ายเอาไว้ว่าบ้านหลังนี้เส้นใหญ่
ตำรวจยังไม่กล้าทำอะไรเลย
ข้อความมันเยอะนะคะเนี่ยค่ะตามหน้าจอนี้เลยคุณผู้ชมลองอ่านดูได้

กลุ่มพริตตี้ที่เขาคุยกันเรื่องนี้นะเขาถึงขั้นบอกว่า
ความจริงแล้วคนที่เป็นโมเดลลิ่งที่เป็นคนส่งลาลาเบลไปงาน
ที่บ้านบางบัวทองเนี่ย ควรจะรับผิดชอบด้วยนะ
เพราะว่าไปการันตีให้กับคนที่จะต้องไปทำงานว่าปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์
แล้วปรากฏว่าไปถึงแล้วเขาตายนะครับ
ซึ่งกลุ่มพริตตี้ที่คุยกันเนี่ยบอกว่างานที่บ้านนี้เนี่ยมันน่ากลัวมากนะครับ
อย่างมีคนนึงบอกว่าเรื่องนี้ควรเอาผิดโมเดลลิ่งที่ชื่อเดียด้วย
เพราะรู้ว่าบ้านนี้กินเหล้าจัดมีมอมเป็นไปไม่ได้ที่โมเดียจะไม่รู้
แต่มาหลอกว่าไปแบบเน้นฮาปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์งานชิว
นี่มันเข้าข่ายหลอกลวงล่อลวงไปหรือเปล่านี่นะฮะ
แล้วเขายังบอกว่าที่บ้านหลังนี้เขาเขารู้กันว่า
เขาเรียกกันว่าบ้านฉายาโซฟาแดงมีห้องเชือด
ใช่ แต่ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง นี่เขา บอกบ้าน บ้านหลังเนี้ยโซฟาแดงมีห้องเชือด
ทีมข่าวของเราไปบ้านหลังนี้อีกรอบนะไปถามหาประตูลับออกทางด้านหลังใช่
ไปถามหาห้องเชือดไปถามหาเรื่องของโซฟาแดงอะไรต่าง
เดี๋ยวเจ้าของบ้านเขาจะพาชี้เขาก็ปฏิเสธหมดแหละว่าไม่มี
เขาเปิดให้ดูเลยนะก็เดี๋ยวท่านก็รอดูแล้วกัน
แต่เอาเป็นว่าคนในบ้านหลังเนี้ยเจ้าของบ้านเจ้าของปาร์ตี้
หรือว่าแฟนของเจ้าของบ้านเนี่ยนะบอกว่าที่บ้านเขาไม่เคย
ไม่มีอะไรทั้งสิ้นเกี่ยวกับการล่อลวงอนาจารย์
ทำอะไรไม่ดีกับกลุ่มสาวพริตตี้ที่เขาให้มาช่วยเอ็นเตอร์เทน
เรื่องมันมาวุ่นวายนะมันมีปัญหาก็เพราะว่ามีน้ำอุ่นเข้ามานี่แหละ
อยู่กันมาเนี่ยบางคนมากันเป็นสิบยี่สิบครั้งไม่เคยมีปัญหา

ค่ะเจ้าของบ้านบอกพร้อมที่จะให้พริตตี้มายืนยันด้วยนะ
พริตตี้ที่เขาจะสามารถยืนยันให้กับเจ้าของบ้านได้ว่า
กินเหล้าอย่างเดียวไม่มีลวนลามไม่มีปัญหาอะไรเลยอะไรแบบนี้
ครับ พอมีกลุ่มพริตตี้เขาคุยกันแบบนี้นะครับ
โดยเฉพาะเรื่องห้องเชือดเนี่ยบ้านโซฟาแดงเนี่ยนะครับ
คุณจิรายุทธ์บุญชูผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
ก็เลยไปที่บ้านหลังนี้อีกครั้งหนึ่งค่ะนี่ฮะ
แล้วนายชัยพลพันนาหรือว่าในคิวเจ้าของบ้านผู้จัดงานปาร์ตี้
เขาก็บอกว่าเดี๋ยวผมเปิดบ้านให้ดูเลยก็แล้วกัน
เพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจนี่ครับ
พาเดินดูรอบบ้านเลยนะครับเพื่อจะตรวจสอบ
พร้อมกับบอกว่าบ้านหลังนี้นอกจากห้องที่จัดงานปาร์ตี้
ตามที่เราเห็นในภาพข่าวแล้วจะมีห้องนอนของตัวเองกับแฟนสาว
ส่วนชั้นสองเป็นห้องเก็บเสื้อผ้าของพี่ชายที่ชื่อว่าในตี
ชื่อจริงคือนายนาธี ซึ่งในตีจะนอนที่โซฟาแดงในห้องจัดปาร์ตี้
เพราะว่าห้องบนชั้นสองอากาศมันร้อนแล้วก็ไม่มีเตียงไม่มีที่นอนอะไรเลย
เป็นแค่เอาไว้เก็บเสื้อผ้า นี่นะฮะโซฟาแดงเนี่ยฮะในคิวบอกว่า ค่ะ
ในตีพี่ชายเนี่ยนอนที่นี่นะครับ ส่วนประเด็นที่ถูกกลุ่มพริตตี้ ที่มารับงาน
ที่เคยมารับงานบอกว่าห้องจัดปาร์ตี้แห่งนี้
มีประตูด้านหลังทะลุไปยังตัวบ้านได้อีก
ค่ะนี่คือประตูใช่ไหม เห็นไหมที่เขาบอกเนี่ยมันมีประตูทะลุข้างหลังได้อีก
อ่ามีห้องช่งห้องเชือดอะไรเนี่ยนะครับ ในคิวเจ้าของบ้านบอกว่าห้องจัดปาร์ตี้
มันมีประตูด้านหลังทะลุมายังตัวบ้านเนี่ยนะยอมรับว่ามีจริง
แต่ประตูมันไม่สามารถเปิดได้เพราะมันมีของวางบังอยู่นะฮะ
ส่วนประตูที่ติดอยู่กับประตูหลังห้องปาร์ตี้ก็ไม่สามารถเปิดได้เพราะเขาปิดตายเอาไว้
ด้วยการใช้เทปกาวติดแล้วก็ทาสีทับไว้อีกหนึ่งรอบ
เพราะฉะนั้นขอยืนยันว่าบ้านหลังนี้ไม่มีห้องเชือดไม่มีประตูทะลุมิติอะไรทั้งสิ้น
แต่เขาก็เนี่ยฮะ ลองเปิดให้เราดูบอกว่าเนี่ยเห็นไหม อ่าอีกประตูนึงก็มีของบาง มันมีของอยู่ข้างหลัง
อย่างเงี้ยแล้วมันจะไปเชื่อดอะไรข้างหลังอะเห็นไหม เอาเป็นว่าเขาให้ดูอย่างเงี้ยนะ
นายชัยพลยังตอบโต้ประเด็นที่กลุ่มพริตตี้ที่เคยมารับงานที่นี่
บอกว่าที่บ้านของเขาบังคับให้กินเหล้าเพียวแล้วก็มีการลวนลามยืนยันว่าไม่เป็นความจริง
เพราะตัวเองรวมถึงคนที่มาร่วมงานปาร์ตี้ไม่เคยบังคับใครกินเหล้า
โดยเรื่องนี้มีพริตตี้ไม่ต่ำกว่าสิบคนได้ติดต่อมาที่เขานะครับหลังจากที่เป็นเรื่องเป็นข่าวออกมา
เพื่อจะขอมาช่วยยืนยันว่าปาร์ตี้ที่บ้านของเขากินเหล้าอย่างเดียวและไม่มีเรื่องอื่นเข้ามาเกี่ยวข้อง
แต่เขาเนี่ยบอกกลุ่มพริตตี้เหล่านี้ว่าอย่าอย่าเพิ่งออกมาพูดเลยเดี๋ยวรอให้ถึงวันที่ผมเนี่ยทนไม่ไหวก่อน
หรือถึงวันที่ต้องขึ้นโรงขึ้นศาลก่อน แล้วเดี๋ยวจะช่วย ขอเชิญตัวให้มาช่วยเป็นพยานนะ
ไม่มีทางเป็นไปได้แน่นอนครับว่าถ้าสมมุติว่าถ้าเป็นอย่างนั้นจริงทำไมเขาไม่แจ้งความกันล่ะ

ว่ามีพริตตี้หลาย ๆ คนที่เราเคยจ้างมาพร้อมที่จะออกมายืนยันว่าบ้านหลังนี้ไม่มี
ใช่มีหลายคนเหมือนกันครับใช่เกินกว่าสิบแน่นอน
ที่อยากจะออกมาอธิบายว่าบ้านหลังนี้เป็นยังไง
ใช่ปลอดภัยครับไม่มียาเสพติดไม่มีอะไรเลยครับผม
แล้วทำไมเราไม่ให้เขาออกมาพูดอะพี่?
ก็รอให้เขาโจมตีมาก่อนดีกว่าครับผม

ใช่แต่ถ้ามันถึงศาลถึงอะไรเดี๋ยวผมค่อยงัดมาทีเดียว
ทั้งสิ้นนะครับมันคือเกลือครับอืมอ่าเขาบอกว่าเป็นเกลือที่เขาไว้ใส่ตู้ปลานะฮะ
เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยที่บ้านเลี้ยงประกัดค่ะอ่า
ก็ต้องใส่ไว้ค่าลูกน้องลูกน้ำอะไรพวกนี้นะครับ พันตำรวจเอกสุริภพ
ถึงกรณีเกล็ดสีขาวห่อใส่ถุงพลาสติกที่พบในบ้านที่จัดปาร์ตี้นะครับ
บอกว่าผลการตรวจสอบเบื้องต้นออกมาจากทางสำนักงานวิทยาการจังหวัดนทบุรีแล้วนะครับ
พบว่า สีขาวดังกล่าวไม่ใช่กลุ่มยาเสพติด จะเป็นยาไอซ์ยาบ้าอะไรเนี่ยไม่ใช่นะครับ
โดยหลังจากนี้จะส่งไปตรวจอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งที่กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์
คาดว่าอีกสองสัปดาห์น่าจะรู้ผล แต่เจ้าของบ้านบอกว่าเป็นเกลือเอาไว้ใส่ตู้ปลา
แต่ทีนี้ค่ะในส่วนของบ้านหลังนี้ที่จัดงานปาร์ตี้กันเนี่ยนะคะ
โดยงานที่เกี่ยวข้องเขาลงพื้นที่ไปตรวจสอบนะคะ
นายธนกฤษแก้วมณีนิติกรชำนาญการเทศบาลเมืองบางคุรัฐจังหวัดนนทบุรี
เขาไปตรวจสอบพร้อมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องปรากฏว่าบ้านหลังนี้ต่อเติมอาคาร
โดยไม่ได้รับอนุญาตซึ่งถือว่าเป็นความผิดนะคะ
ดังนั้นเนี่ยนายธนกฤษเขาก็เลยไปที่สพบางบัวทองจังหวัดนนทบุรี
ไปปรึกษาข้อกฎหมายแล้วก็ไปให้ข้อมูลว่า
บ้านหลังนี้ไม่ได้ขออนุญาตต่อเติมบ้านจากเทศบาล
ทีนี้ค่ะก็ต้องตรวจสอบว่าบ้านหลังนี้ใครเป็นเจ้าของ
แล้วก็จะต้องมีการติดประกาศห้ามเข้าใช้อาคาร
ก็คือห้ามเข้าใช้บ้านหลังนี้นะคะ
กว่าจะยื่นชี้แจงการขอก่อสร้าง
ถ้าไม่ดำเนินการขออนุญาตจะประกาศให้ลื้อถอน

ทีนี้ค่ะก็เลยไปคุยกับทางตำรวจว่าจะเอายังไงดี
ขั้นตอนต่อไปก็คือจะต้องมีการแจ้งความ

ดังนั้นเจ้าของบ้านก็ต้องเอาหลักฐานมาชี้แจงแหละ
ว่ามีการขออนุญาตอย่างถูกต้องหรือไม่
ถ้าเกิดเจ้าของบอกว่าเขาขออนุญาตถูกต้อง
ก็ไปยื่นอุทธรณ์ภายในสามสิบวัน
ก็ต้องปิดตำนานโซฟาแดงไปก่อน